สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้เรายังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสถานการณ์พายุเตี้ยนหมู่หลังจากที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
พายุลูกนี้นั้นได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันนะครับเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ
ซึ่งจะแสดงให้เห็นกลุ่มก้อนเมฆที่เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดจากผลพวงของพายุลูกนี้
สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆก้อนใหญ่นั้นอยู่ห่างจากเมืองไทยของเราไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
จุดนี้เองแหละครับคือจุดที่มีการก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่าเตี้ยนหมู่
จากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีหลังจากก่อนหน้านี้
พายุลูกนี้นะครับอ่อนกำลังลงไปแต่ว่าตอนที่ขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับก็ได้พัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดตอนนี้ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
โดยเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็ได้ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะสังเกตว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุ ถ้าหากดูจากเส้นสีแดงๆจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
และคาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายๆของวันเสาร์นั้นก็จะไปหยุดสลายตัวบริเวณแนวรอยต่อระหว่างสามประเทศนะครับ
ก็คือประเทศเมียนมาร์ประเทศจีนรวมไปถึงสปปลาว
แน่นอนครับถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่มาในเมืองไทยของเราตรง
สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปครับนี่
นั่นก็หมายความว่านอกจากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแล้ว
จุดที่จะได้รับผลกระทบจากมรสุมดังกล่าว

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตอนบนจนถึงตอนกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่เหล่านี้
ก็จะมีโอกาสเจอฝนตกกับเขาด้วยนะครับ
สถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้

ย้อมสีนะครับสีขาวคือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ

ส่วนสีส้มแดงเหลืองคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ตอนนี้มีจุดไหนที่มีโอกาสเกิดฝนบ้างภายในหนึ่งชั่วโมง

เตรียมตัวรับมือสถานการณ์ฝนนะครับ
ซึ่งพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
หลังจากนี้อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
มีหลายจุดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดพยาวแพร่น่านอุตรดิษฐ์สุโขทัย
พิศนุโลกเพชรชบูรณ์ชัยภูมิเลยหนองบัวลำพู
อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ยโสธร
นครนายกฉะเชิงเซาปราจินบุรีสะแก้ว
ระยองจันทบุรีตราดอุทัยธานีชุมพรระนองพังงาและกระบี่นะครับ
พื้นที่เหล่านี้ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านในค่ำคืนนี้ดูฟ้าดูฝนกันหน่อย
และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับคำนวณต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าวันนี้
กลุ่มฝนนั้นก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
จะสังเกตว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัด
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ก็จะได้รับผลกระทบจากการสลายตัวของพายุลูกนี้ด้วยในช่วงวันเสาร์
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยเขยิบขึ้นไปบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือในช่วงค่ำของวันเสาร์นี้นะครับ
แล้วก็จะค่อยออกจากประเทศไทยของเราไปในที่สุด
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะมาหลังจากนี้เป็นต้นไป
สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของปริมาณฝนสะสมนะครับ

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดบึงกาลจังหวัดหนองคาย ภาคเหนือ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดน่านแล้วก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนบนเชียงใหม่ตอนบน

ปิดท้ายที่สถานการณ์คลื่นนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าสถานการณ์คลื่นยังคงต้องระวัง
เพราะว่าคลื่นนั้นมีโอกาสสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
กราฟิกสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนั้นเป็นกราฟิกที่คำนวณลักษณะของคลื่นนะครับ
คลื่นสีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีสีเหลืองอาจจะสูงมากกว่าสี่เมตรนะครับ
ขณะที่สีน้ำเงินสีฟ้านั้นคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
จากการตรวจสอบตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปถึงช่วงเช้า
สังเกตว่าคลื่นสีเขียวสีเหลืองนั้นประชิดทั้งสองฝั่งนะครับ
ฝั่งอ่าวไทยรวมไปถึงฝั่งอันดามัน
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสีเขียวหายไปนะครับ
มีอยู่บางจุดเท่านั้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของอ่าวไทยนะครับ

สังเกตว่าท้องทะเลนั้นจะเริ่มสงบลงนะครับ
สีเขียวหายไปทดแทนด้วยคลื่นสีฟ้าน้ำเงินมาแทน
นั่นก็หมายความว่าวันอาทิตย์นี้คลื่นลมก็จะค่อยๆสงบลงนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางทางเรือวันสองวันนี้ต้องระวังกันหน่อย
วันอาทิตย์นี้คลื่นสงบลงแน่นอนนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
รวมไปถึงสิ่งที่จะต้องเตรียมพร้อมรับมือต่อไปนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่สภาพอากาศเป็นอย่างไรสามารถที่จะรายงานกันเข้ามาได้นะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ